อีอูผีน่ากลัวมากเลย
เมื่อวันก่อนไปเจอต้าเพนภาแนบชี
ปกติเนี่ยเวลาคนเห็นผีเขาจะตกใจเขาก็แค่กรี๊ดใช่ไหม
แต่อันนี้เขาบอกว่าการกรี๊ดของคนเราอาจจะเปลี่ยนไป
มีการร้องคลางที่โอ้โห
ซึ่งคุณแม่แดงระเบียบรัฐออกมาด่าแรงมากสกปรก

แล้วก็มีศิลปินแห่งชาติด่านักมากนะคะต้าเพนภาเลย

จะเห็นด้วยแล้วก็เข้าใจกับในส่วนที่เจ๊เบียบมีการติติงมาเนาะ

ว่าเจ้าว่าจังใสเพิ่นเป็นสาวอีสาน

ก็รู้สึกทั้งดีใจแล้วก็เสียใจที่มันมีผลกระทบด้านลบด้วยค่ะ

น้อยใจค่ะแล้วก็เสียใจที่
ที่มันเป็นคำเว้าที่แรงอยู่จั่งซี้นะคะ

ฝากถึงครูเพลงค่ะจังใดหนูก็น้อมรับคำติชมนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น
อยากบอกทางโซเชียลนะคะให้เปิดใจรับกว้างบ้างแล้วก็ให้คิดเป็นแบบ

อย่ามองลึกไปถึงเออมีเพศสัมพันธ์อะไรเลยนะคะ
เพราะว่าเหมือนเรามาร้องเพลงมันก็คือใส่จังหวะทำนองดนตรีอะค่ะ พูด ตรงนะคะ ส่วนเมื่อ วานนี้ โอ้ ค่ะ เออเจอพี่เอกชัยว่าจะไปถามเขาเป็นเจ้าพ่อเพลงไงหมาเห่าเอ้ยหมากัดปรากฏว่าพี่เอกชัยรีบไปดูหนังนะคะก็เลยไม่ได้ถามเออ สัญญิงสัญญาเอาไว้แล้ว เนาะ ค่ะ ค่ะ